สวัสดีค่ะได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงในไทยรัฐบันเทิงเที่ยงนี้กับใบตองรัชตะวันแล้วนะคะ
มาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่เรื่องราวของอดีตคู่รักคู่ร้างอย่างเต๋อพีคกันบ้างดีกว่า
หลังจากที่เราเห็นสาวพีคมีการโพสต์รูปภาพของหนุ่มเต๋อลงในอินสตาแกรมส่วนตัว
ถือเป็นคู่ร้างที่กองเชียร์ลุ้นให้กลับมาเป็นคู่รักมากที่สุดคู่หนึ่งของวงการเลยก็ว่าได้นะคะ
สำหรับเต๋อฉันทวิทย์และพีคพัทรัสยายิ่งล่าสุดเลย
พีคโพสต์รูปที่เธอกับอดีตหวานใจไปทำผมที่ร้านเดียวกันวันเดียวกัน
ลงอินสตาแกรมส่วนตัวทำเอาแฟนคลับเนี่ยฟินหนักมาก
พากันเม้นอยากให้ทั้งคู่กลับมารักกันเหมือนเดิม

เมื่อเต๋อฉันทวิทย์ออกมาเผยถึงที่มาที่ไปของเหตุการณ์ในวันนั้น
ซึ่งแม้ว่าจะฟังดูงงกำกวมเบา

จะว่าบังเอิญก็บังเอิญไม่บังเอิญก็ไม่บังเอิญครับ

คือว่าน้องพีคตั้งใจจะไปตัดผมอยู่แล้วครับ

มันมีปัจจัยหลายอย่างในการที่เราจะกลับไปคบกันหรือไม่คบกัน

หมายถึงว่าเขาก็ยังอยู่แต่ว่าเปลี่ยนฐานะแค่นั้นเอง